เรื่องนี้เราก็ตามให้ต่อนะคะกรณีที่คุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอบอกว่าจู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายปริศนา
ตอนแรกพยายามชวนคุยตอนหลังเริ่มมีการชวนเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าปลายทางว่าเป็นใคร
ทีนี้เริ่มมาวีดีโอคอร์ค่ะ วีดีโอคอร์ปลายสายเรียกเหยื่อว่าโยม
แปลว่าต้นทางต้องแทนตัวเองว่าอัตมานั่นหมายถึงพระค่ะ
วิดีโอคอลมาสำเร็จความไคร้ให้เธอได้ดูนะคะ
แล้วเธอเนี่ยมีสติดีมากเธอบอกว่าไหนขยับลงข้างล่างซิ
ให้เห็นซินี่เนี่ยจังหวะนี้จะเห็นหน้าอย่างเดียวไม่ได้
ปรากฏว่าเห็นหมดเลยค่ะว่าพระรูปนี้เป็นพระจริง
แล้วกำลังสำเร็จความไคร่ให้เหยื่อให้ผู้หญิงอายุ ยี่สิบสอง ปีคนนี้ดู
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้เมื่อวานช่วงบ่าย
เลยนี่ไงลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะพบว่าชายปลายสายคือ
คนนี้เนี่ยเนี่ยจีวอนเหลืองเนี่ยเนี่ยเป็นพระ
จริงเป็นพระจริงพระของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอ
พิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วเพิ่งจะบวชได้สัปดาห์เดียว
โอ้สัปดาห์เดียวลายออกค่ะเจ้าหน้าที่พอไปถึงเนี่ยนะคะก็
คือพระรูปนี้อาการตกอกตกใจนะพยายามที่จะหลบหนีพยายาม
ที่จะบ่ายเบี่ยงทีนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่านิมนต์ก่อนหลวงพี่มา
คุยกันก่อนสอบปากคำกันก่อน ตอนแรกปฏิเสธนะคุณพอ
จำนวนด้วยหลักฐานคลิปวีดีโอเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็น
นั่นแหละเท่านั้นแหละค่ะหน้าถอดสีหน้าเปลี่ยนสีสุดท้าย
ยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงมากกว่านั้นคือมีพฤติกรรม
เสพยาเสพติดอีกด้วยแล้วอ้างนะคะบอกว่าเพิ่งเสพเป็น
ครั้งแรกคุณจะเสพกี่ครั้งแต่ความผิดมันก็สำเร็จแล้ว
คือคุณเสพยาเสพติดนะคะเจ้าตัวเนี่ยถึงกับว่ายกมือ
ไหว้ขอโทษขอโพยนะคะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอโทษโอเค
สำนึกโอเคแต่ความผิดเกิดขึ้นแล้วต้องมีการดำเนิน
คดีตามกฎหมายต่อไปค่ะสุดท้ายจับศึกแบบนี้ อืม
ไม่ได้ เจ้าหน้าที่ครับ ไม่ได้ตามกฎหมายนะครับ คนมาเอาไปเข้านี่ไม่ได้
พูดคุยด้วย อาการที่ปกตินะคะพยายามให้
เขาสำนึกด้วยตัวด้วยตัวเขาเองอะทีนี้หลังจาก
นั้นเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจปัสสาวะตามขั้นตอน
พบว่าพระรูปดังกล่าวนะปัสสาวะสีอะไร
ไม่รอดค่ะมีสารเสพติดในร่างกายปัสสาวะสีม่วง
แล้วพาไปค้นในกุฏินะปรากฏว่าไปพบอุปกรณ์การเสพยาบ้าอีกอะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาล่ะในเมื่อความผิดมันคอมโบเซตแบบนี้นะคะ
จับศึกสองต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นคารวาสเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็วัดต่างตรวจสอบประวัติหน่อยละกันนะคะ
ก่อนจะให้บวชต้องมีการตรวจสอบประวัติอายากรรมด้วย